เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ข้อมูลสำคัญของภาครัฐทั้งหมดได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการบูรณาการและใช้ประโยชน์ข้อมูลข้ามหน่วยงาน
ได้อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติได้จัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ
เป็นสมุดหน้าเหลืองข้อมูลภาครัฐ
ส่วนจะมีประโยชน์และช่วยในการสืบค้นข้อมูล
เพื่อความสะดวกรวดเร็วอย่างไรติดตามได้จากรายงานนะครับ
ทุกวันนี้ถ้าเราจะหาข้อมูลเพื่อจองที่พัก
ค้นหาตั๋วเครื่องบิน หรือซื้อสินค้าในราคาถูกที่สุด

เพราะปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มมากมายที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้เอาไว้
ทำให้การค้นหาสิ่งที่เราต้องการนั้นเป็นเรื่องง่าย

ข้อมูลสถิติที่มีที่มาจากหลายหน่วยงาน
การจัดเก็บรวบรวมหรือการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้จะเป็นอย่างไร
รัฐบาลมีความต้องการใช้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อวางแผนนโยบาย
และขับเคลื่อนสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล
แต่ด้วยปริมาณข้อมูลมหาศาล ทั้งข้อมูลขนาดใหญ่
ทำให้การเลือกใช้ข้อมูลและการสืบค้นหาแหล่งข้อมูล

รวมถึงมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูล
สำนักงานสถิติแห่งชาติสังกัดกระทรวงดิจิทัล

จึงจำเป็นต้องจัดทำระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ

ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ที่ไหนในรูปแบบใด

สามารถเข้าไปสืบค้นดูได้ว่า
มีข้อมูลอะไรนะคะที่เราจะมาใช้ประโยชน์ได้
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนก็จากสถานการณ์โควิด
ก็มีความต้องการใช้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อการตัดสินใจนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ที่ใคร

ก็จะเกิดความรวดเร็วในการแก้ปัญหาได้ค่ะ

เราก็สามารถค้นหาเข้าถึง
และใช้งานข้อมูลที่ถูกต้องและอย่างรวดเร็ว

ซึ่งรัฐบาลสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลกลางที่ถูกจัดหมวดหมู่

และนำข้อมูลมาใช้เพื่อแก้ปัญหาได้ทันต่อเหตุการณ์
ส่วนภาคเอกชนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลภาครัฐ
เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจ
และนำไปสู่การพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศครับ
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี
สำนักงานสถิติแห่งชาติสร้างอนาคตไทยด้วยข้อมูล